พูดถึง ค่ะ อาการของพี่โรเบิร์ตเลยค่ะพี่บอลค่ะเกิดอะไรขึ้นหลายคนสง
ไหนแบบมันยังไม่ลง detail รายละเอียด อ่า
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ ขอบพระคุณจากใจ ครับ
ที่รักและเป็นห่วงนะครับ

แล้วเอ่อทุกคนก็ถามมาเยอะมาก ขอพูดเลยว่าตอนนี้พี่โรเบิร์ตนะครับ
อันนี้ผมสามารถพูดได้เพราะเราได้คุยกับพี่โรเบิร์ตแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่โรเบิร์ต ป่วยเป็นมะเร็ง นะครับ ผมไม่ขอเปิดว่าเป็นระยะไหน นะครับ
แต่ว่าคือโอเคเราเราเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วก็ เอ่อน้ำท่วมปอด
และตอนนี้ได้ได้ทำการเอ่อเอาน้ำออกแล้วนะครับ แล้วก็ อยู่ในช่วง พักฟื้นนะครับ
และสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการจากแฟนๆพี่โรเบิร์ตนะครับ
ก็คือตอนนี้ กำลังใจเท่านั้น นะครับกำลังใจจากแฟนแฟนแฟนๆพี่โรเบิร์ต
ถามว่ากำลังใจจากพวกเราเนี่ย เรา พวกเราเต็ม ร้อย
เราเต็มร้อย คือ พ่อพี่แจ๊ดพี่ตั๊กพี่นุ้ย พี่กระรอก นะฮะพี่ชูอะไร ครับ ใช่
ตลกด้วยกันอะพวกตลก คือเราพี่น้องตลกไม่ว่าจะเป็นน้องวงน้ำหม่ำทุกคนนะฮะ
เราจะ สลับหมุนเวียนกันมาเยี่ยมดูแลช่วยกัน
เท่าที่เรา จะมี ให้กับพี่โรเบิร์ตได้ ในตอน นี้ มาให้กำลังใจ มาให้ผัดกันมา ให้กำลัง
คือพี่โรเบิร์ตเป็นมาระยะเวลา เดือน อ่าเดือน เดือนเดือนกว่าเดือนกว่า เดือนหนึ่งได้แล้ว เดือน กว่าๆประมาณนี้

เดือน กว่าแล้ว คือ คือจริงๆอะเราเรารู้แต่ แสดงว่าเพิ่งเพิ่งตรวจพบเหรอคะว่าตัวเองเป็น
คือเรายังไม่อยากให้เพื่อให้มันรู้แน่ชัดแน่ชัดก่อนว่า
ไอ้เนื้อร้ายเนี่ย เราก็ มันใช่ไหมเราแค่หวังว่าเฮ้ย มันใช่ ไหม
อย่าให้มัน เกิดขึ้นนะ อย่าให้มันเป็นนะ นะฮะแต่ที่สุดแล้ว อย่า ให้เป็น
ตอนแรกก็ปิดแล้วก็ปิดพี่โรเบิร์ตแต่ ด้วยความที่เขามีใจสู้
จนแบบว่าเขารู้และเขาสู้ เขาสู้ ครับผม อันนี้คือตอนนั้นมีอาการยังไงอะครับ
โรเบิร์ตถึงแบบไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งอะครับพี่ คือครั้งแรกครั้งแรกคือจะมี
มีก้อนปูด ตรงอ่าเขาเรียก อะสีข้าง ตรงนี้ สีข้างสีข้าง
สี่ข้างแล้วทีนี้เออเขาบอกว่าเขาปวด เหมือนเหมือนปวดตัว
มันปวดตัว เขาก็เลยไปนวด โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็
คือยังไม่ได้ไปหาหมอ แล้วก็กินยากินยาเพื่อพักผ่อน กินยาเพื่อพักผ่อน
ทีนี้ครับ เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็คือด้วยด้วยมีงาน มีงาน เออเหนื่อยง่าย
เริ่มเหนื่อยขึ้น เริ่มเหนื่อยขึ้นแล้วพักผ่อนน้อยเหนื่อยขึ้น
จนวันหนึ่งไปตรวจครั้งแรก ครั้งแรกที่ไปตรวจโรงพยาบาล
บ้านเราเลยนะ ตรงบ้านเราอะ เสรีรักษ์ แต่บ้านเรา เสรีรักษ์
พี่แจ๋วก็โทรมา ว่าคุณหมอบอกว่าพี่เบิร์ด เป็นมะเร็ง อืม
แล้วก็ เฮ้ยเอาให้ชัวร์ดีกว่า เพราะว่าเขาแค่ เขาแค่เก้าสิบเก้า ใช่
เก้าสิบ เก้า ยังไม่ฟันธงเต็มร้อย ว่าเป็นหรือไม่เป็นเราก็
ไม่อยากให้มันไม่ไม่ให้ไม่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็เอ่อ
เอาชิ้นเนื้ออะก็ไปที่หัวหิน เอาชิ้นเนื้อไปตัด หลังจากนั้นอืม
ผมก็ส่งไปหาพี่ถั่วแระ พี่ถั่วแระก็ติดต่อเอ่อโรงพยาบาลอะ
ผมส่งส่งส่งผมจะส่งใบเอ่อ ส่งส่งใบที่จากสินเอ่อ
เสรีรักษ์ก่อน ส่งไปว่าเนี่ยทางการแพทย์ครับเขียนมาอย่างนี้
ว่ายังไงลุงผมก็ส่งไปหาลุงถั่วแระ เสร็จลุงถั่วแระก็ให้
โรงเอ่อโรงพยาบาลเอ่อ ไม่ใช่พี่ ตรง เอ่อ วชิระปะ มะเร็ง ราชวิถี
ราชวิถีเขาก็บอกออกมาว่าเฮ้ยเขาก็แทงมาแล้วเป็นมะเร็ง
ทีนี้เอาให้ชัวร์ดีกว่าเอาให้ชัวร์ก็เลย ไปตัดชิ้นเนื้อ
อีกที อ่าแล้วก็รอผล จนเนิ่นนานเข้าก็เลยชัดว่า
พี่โรเบิร์ต เป็นมะเร็ง
นะครับ ตอนแรกที่ตัดสินใจปกปิดปิดบังพี่โรเบิร์ตอะค่ะเพราะว่าเราเป็นห่วงเขาหรือว่ายังไง ถามว่าไอ้ไอ้
สิ่งเหล่าโลกเนี้ยถามว่าผมตอนแรกผมยังไม่บอกพ่อเลย
เพราะกลัวว่า สุขภาพจิตแล้วมันรู้สึกว่าจะทำให้ จะไม่มีใครรู้
คือคนใกล้ตัวมันจะเครียด คนมันจะเครียดแต่เรารู้ อืม
เรารู้เราก็จะจะยังไงดีวะจะยังไงดีวะเพราะว่า
มันไม่ใช่โรคหวัดมันไม่ได้เป็นหวัดมันไม่ได้เป็นเอ่อ
เป็นค่ายที่สามารถจะบอกพี่พี่เบิร์ดเป็นอย่างนี้นะพี่ ไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคน กลัวเขาจะ sensitive แล้วทรุด กลัวเขาจะทรุด
แต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยบอกเถอะเขาก็บอกเถอะเขาจะทำตัวถูก
เขาสู้เพราะหนึ่งเขาเคยรอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม เขาเคยรอดตายจากที่ปอดเขายุ่ยมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้ววันหนึ่งเขาเขาขอจัดงานไหว้ครู
แล้วเขาฟื้นกลับมาจนกลับมาเป็นโรเบิร์ตสายควันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ร่างกายข้างในเนี่ยของเขาเนี่ย มันมันมันมันมัน
มันเริ่ม มันเออไม่เต็มร้อยแล้วมันก็ค่อย ไปตามเวลา ไม่ร้อย
ด้วยการใช้ร่างกายเยอะด้วยนะฮะจากที่เขามีงานเยอะนะครับ
แต่ถามว่า ผมพูดตรงนี้เลยพี่โรเบิร์ตไม่เคยไปแตะเรื่องยาอีกเลย
นะครับผม เอ่อบางทีผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยแล้วมันรู้สึกว่า ใช่
ขอร้องเถอะครับนะครับว่า เราเราให้กำลังใจเขาดีกว่า
ผมไม่อยากให้แบบกลับไปเล่นอีกหรือเปล่ากลับไปอย่างเงี้ย
มันรู้สึก อ่า ฮะ ไม่เขาอาจจะสงสัย ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
ก็อยากให้กำลังใจตอนนี้สิ่งที่สำคัญสำหรับเขา
เขาดูนะเขาอ่านเขาตอนนี้เขาเขาก็เล่นอย่างเขาก็นอนดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าล่าสุดก็เตะตะกร้อ เตะ ได้แล้วเหรอคะ อ๋อ หยอก หยอก อย่างอย่างตอน นี้คุณหมอเขาเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุด
คือตอนนี้พี่เบิร์ดกลับบ้านแล้วครับ พี่เบิร์ดอยู่ บ้าน ตอนนี้ต้องเอ่ พักผ่อนที่บ้าน
กลับมาฟื้นฟู พี่โรเบิร์ตไม่สามารถฉายแสงคีโมได้ เนื่องด้วยร่างกายเขา
ไม่ไม่ไหว รับไม่ รับยาก รับไม่ได้ รับ ไม่ไหวคือตอนนี้ต้องเอามาเพื่อ ฟื้นฟู ไม่แข็งแรงอะ
เพื่อให้ร่างกาย ร่างกายกลับมา แล้วก็กลับไปคุยกับหมออีกทีว่า
สามารถ รับได้หรือยัง ทำได้หรือยัง นั่น แหละครับ อืม การ รักษาตอนนี้คือเป็นการตามอาการไปก่อนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ดูแลสามอาการ ดูแลอาการแต่ละวัน ทรุดทรง ดี มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
ขึ้นลงลง ใช่ แต่ว่าถามว่าหลังๆอะพอไปคุยเขาก็เหมือนมีกำลังใจ
มันได้เห็นพี่ๆน้องๆทุกคนเวียนไปหา มันคือกำลังใจที่ผมว่ามันดีมาก ครับ
ย้อนไปนาทีที่เราตัดสินใจบอกเขาตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างเขาช็อกเขายังไง
เขาไม่ช็อกครับ พี่เบิร์ดสู้เขาบอกเขาเคยเขาเคยรอดตาย
อย่างล่าสุดเอ่อเราได้จัดงานไหว้ครู เรา คือเขาเขาเอ่อลอง ใช่ ที่ผ่านมา
เราต้องเอาสิ่งปาฏิหาริย์ช่วย อะในเมื่อพี่อยากไหว้ครูพวกเรา
จัดงานไหว้ครูให้ เพราะว่าตอนนั้นพี่ลอกเคยทำให้ทีแล้ว
กระลอกเชิญยิ้มเคยทำพิธีแล้วเขารอดตาย เขารอดมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วครั้งนี้เราก็ ห้าคนหกคนรวมกัน จัดงานไหว้ครูให้กับเขา
หวังว่า สิ่งปาฏิหาริย์ น่าจะมี เพื่อช่วยเขา น่าจะมี
อะไรตอนนี้ที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ
แล้วก็กลับมายืนได้ครั้งหนึ่งเราทำให้หมด ครับ ในส่วนของเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กระทบเยอะมากน้อยขนาดไหนคะ ถามว่าตอนนี้เรื่องงานเรื่องรายรับ
ผมบอกเลยไม่กระทบ เพราะว่าตั๊ก กับผม ดูแล
เมื่อแม้กระทั่งไปเล่นงาน ผมกับพ่อตั๊ก
หักให้อะบางทีไม่ได้พี่นุ้ยไปวันนั้นอ้าว
เราจะต้องคือตัดแบ่งให้พี่โรเบิร์ต คือ คือถามว่าเราไม่ทิ้ง ใช่ ช่วยกัน
เขาก็บอกว่าเขาก็ขอบคุณขอบคุณพวกเราที่ไม่ทิ้งเขา
ขอบคุณที่เอ่อ ผมว่าเงินตอนนี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับเขา
เขาเขาก็เขาจะยกมือไหว้ทุกครั้งเวลาเอาเงินไปให้
เหมือนอย่างเนี้ยอะผมถ่ายอาจารย์กัน เขาไม่มา กี่กี่ครั้งละเอ่อ
หลาย สี่ สี่อาทิตย์ อ่าทุกครั้ง เคยได้เท่าไหร่ พี่เบิร์ดได้เหมือนเดิม
พี่เบิร์ดได้เหมือนเดิม รายการไหน ที่มีพวกเราไปเล่นอะเขาก็เล่นกับพวกเราที่มี พวกเรา
ที่มีกลุ่มพวกเรานะครับที่มีกลุ่มพวกเรา พี่เบิร์ดได้เงินเหมือนเดิม
คือยังแบ่งเงินตรงนี้เพื่อเป็นเงินที่ช่วยพี่เบิร์ดไปเลยโดยโดยปริยาย
ถูกต้อง คอนเสิร์ตอะพ่อเท่านี้นะพ่อนะ คอนเสิร์ตบอล
พี่ตั๊กเท่านี้นะ เรา หักให้ตลอด ไม่มีมาว่า จะมาพูดเพื่อ หักให้
เว้ยเราหักให้จริงๆเราทำจริงๆครับเราก็จะต้องดูแลจน
จนจนจนสุดท้าย จนสุดท้าย ครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาพยาบาล
คือพี่ตั๊กเนี่ยเขาบอกแล้วว่า เราพวกเราเดินยันป้าย
ทุกคนช่วยกันยันป้าย ทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยฮะใช่
พี่โรเบิร์ตเต็มที่ครับ คือแต่ตรงเนี้ยอ่าอย่างค่าโรงพยาบาลเนี่ย
ถามพี่เท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ให้มาเนี่ย มันสามารถ
มันยังสามารถที่ เยียวยาได้เพราะว่าแต่ละเดือนถามว่า เอ่
ตกก็เป็นแสนนะ เป็นแสนนะที่พี่โรเบิร์ตได้อยู่ตอนนี้นะครับ ใช่
เพราะสามสามรายการที่ที่ที่ที่เราเนี่ย ดูแลกัน แล้วเออ
จะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพี่โรเบิร์ตที่เราจะดูแลที่นั่งอยู่ตรงนี้
ถามว่าเราได้คุยกันแล้วว่า ถ้าใครวันหนึ่งใครเป็นอะไรไป
เราดูแลกันหมด เราดูแลกันหมด เพราะมันคือครอบครัว ครับ
ผมว่าตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่ เอ่อมันมัน มันไม่ สองเดือนถามว่าที่ผ่านมาก็ผมก็จะเช็คอยู่เอ่ออย่างค่าออกมันก็สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแต่ว่าคือรายรับที่ที่ที่มากกว่ารายได้เยอะกว่ารายจ่ายที่เขาจ่าย เราจะคอยถามตลอดอะอย่างล่าสุดซื้อเตียงมาใหม่เตียงเตียง มันเพิ่งเริ่ม สอง เดือนนะประมาณเนี้ย เตียงผู้ป่วยที่เขาต้อง ขึ้นลง สองหมื่นห้าอ่า ขึ้นลง
บ้าง อะไรที่เขาเขาอยากกิน อ่า พยายามบอกพี่ต้องกินเยอะ
ต้องกินนะต้องกินต้องฝืนกิน แล้วก็ การพูดการอะไร
มันก็จะช้าลงจะช้าลงเนื่องด้วย ป่วยคน ป่วยครับป่วยละ เหนื่อยพูด
เหนื่อย เหนื่อย แต่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าตอนแรกเนี่ย
เหมือนเหมือน น้ำท่วมเยอะแล้วเขาต้องใช้ออกซิเจน อ่า
อย่างคนที่เฝ้าอยู่แบบประกบเลยคือเป็น ครอบครัวหรือว่า ภรรยา เอ่ หลักๆเป็นใครคะ พี่แจ๋วครับ
พอมีอะไรปั๊บ ปุ๊บถึงพอมีอะไรปั๊บถึงเพราะว่า

นี่บอลยังไม่กลับบ้านเลยเนี่ยหลายวันแล้ว แค่นั้นเอง

กระจายแล้วมันปวด อ่ามันปวด กระดูกกระดูก

เดินเดินเพื่อให้ลืมความปวดอะไรอย่างเงี้ย

อ่า ตอนนี้อาการที่น่าห่วงที่สุดคืออะไร ช็อก อ่า อันนี้ที่น่าน่าห่วงที่สุด เมื่อวานใช่ไหมที่บอกเก่ง เหนื่อย เมื่อเมื่อเมื่อวานอ่าเมื่อวานซืนนี้ใช่ครับ นั่นแหละ เหนื่อยแล้วมันก็เกร็ง
ยังครับยังฮะ แต่มีเอ่อมีเมื่อวานซืนนี่แหละฮะ
เมื่อวานซืนเนี่ยที่ที่แบบเหมือนแบบ บางทีมันเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็น
ขึ้นขึ้นลงลงพี่เป็นไงบ้างพี่โอเคไหมเออ
พยายามให้เขาแบบได้ผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ณตอนนี้คือสภาพจิตใจเขากำลังใจดีมากเลยใช่ไหมคะ
เขาบอกเขากำลังใจดีมากกำลังใจดีมากมาก
คือที่เขาได้จากพวกเราเขาแบบ เขาเขาพูดเลยผม
ที่ผม มารู้สึกตื้นตันใจขอบคุณมาก
ที่ไม่ทิ้งเขา ขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งเขา อืมที่ได้เจอคือหน้าตาพี่เบิร์ดก็ยังสดใสแจ่มใสอยู่ใช่ไหม ครับก็
ก็ บางทีก็ปะเขาก็ปะแป้งของเขาอะไรเงี้ย
คือยังแต่งตัวใส่เสื้อผ้าชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย เออ
แต่คือเนื่องด้วยเขาอยากออกมาทำงาน แต่คือเนื่องด้วยสภาพร่างกายเขาไม่ไหว เออเออ
แต่ใจเขาสู้มากผมบอกเลยเขาสู้ เขาสู้ทั้งนั้นที่เขารู้แต่เขาสู้
ดื้ออะไรบ้างไหมคะที่แบบว่าเราเตือนแล้วหรือว่าห้ามแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เบิร์ดเขาดื้ออยากจะออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็มีอย่างเมื่อวานอย่างเมื่อวานเขาเดิน เอ่ออยู่ๆเขาเดินออกมามาที่บ้านที่บ้านของผมเนี่ย
รับครึ่งทาง ผมกลัวเดี๋ยวใครไป ลมเป่าก็ปลิวแล้วตอนนี้ผมบอกให้ ใช่ ครับงานเลย ต้องหยุดไปเลยใช่ไหมคะตอนนี้พี่โรเบิร์ต หยุด โอ้
เสี่ยงกับภาวะเหมือนติดเชื้ออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ

เรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยมันมันบางทีเราก็สงสารเขานะ
เขาอยากกินในสิ่งที่เขาแต่เขากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

นั่นแหละ มีความ
ไหมอะคะว่าแบบมันจะรักษาได้นะมันจะมันจะหายไหมหรืออะไรอย่าง เงี้ย ได้คุยกับคุณ หมอไหม แนว ทางการรักษาอะไรเงี้ย อืมก็มี
มันมันคือตอนเนี้ย

แค่ว่า เขาต้องฟื้นฟู ให้เขาพักผ่อน
ฟื้นฟู ฟื้นฟูสู้กับมัน
แล้วก็เอาร่างกายเนี่ยเพื่อไป
ไปฉายแสงไปคีโมให้ได้
แต่ว่าคือ เมื่อวานเขาก็น่าอธิบายให้ผมว่า
ตอนเนี้ยเขาก็พูดปอดเขาอย่างนี้เขาอย่างนี้เขา

มันต้องคัดกรองต้อง ให้เขาพักผ่อน
ฟื้นฟูอย่างเดียว อะไร
เขากินอ้าวกินยาตามที่คุณหมอ ที่คุณหมอคอยนั่นมาอะไรเงี้ย
อ่าพอปวดปั๊บ ก็จัดยาให้เขา อืม
อาการเจ็บปวดพี่บอกเขาต้องแบบรับมอร์ฟีนหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ ยัง ยัง ยังยังไม่ถึงขนาดนั้น ยังยัง ยังไม่ถึง ขนาดนั้นเออครับ อือฮึ ก็อ่า ไม่ถึงขนาดนั้น

เดี๋ยวผมจะให้เขาขอบคุณ แฟนๆนะที่คนอ่าเดี๋ยวผมจะต่อสายเพราะ
พอผมได้คุยกับเขาแล้วแล้วเขาก็ อยากจะ

กำลังใจเยอะๆเดี๋ยวก็หาย ใช่ไหมฮะ ต้องการ ที่สุดคือ กำลังใจ ใช่ เพราะว่าตอน นี้อยากได้กำลังใจ ใช่
โหล ครับผม ฮัลโหล ครับผม
สื่อมวลชนครับ อ่าพี่เบิร์ด อ่ามีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหม ครับ
แล้วก็พูดกับพี่นักข่าวไหมพี่เบิร์ดขอบคุณ แฟนๆ อ่า
ขอบคุณครับที่ยังติดตามผลงานของพวกเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ขอพักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับ
ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไม่ไหว สู้ไหม
อย่าไปช่วยเขาทำงานอย่าไปช่วยเขาถ่ายรายการ เพราะว่าเขาจ่ายเราเหมือนเดิมทุกอย่าง และ

ใจแล้วครับ ขอบคุณจริงๆ กำลังใจมันดี อันนี้เป็นกำลัง อันนี้คือกำลังใจที่พี่พี่โรเบิร์ตอยากสู้เลยใช่ไหมคะ เพื่อตอบแทนเพื่อน สู้แล้วก็
ที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ค่อม

พี่เบิร์ดขอบคุณนะคะขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาเมนให้กำลังใจพี่เบิร์ดหน่อยเร็ว
ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์นะที่มอบให้
บางคนก็ถามบ้างว่าไปไหนเป็นอะไรมากไหมอะไรมาก
ขอบคุณจริงๆครับ ไม่ไป ไหน อ่า
ครับยังยังอยู่รับใช้ตลอดครับ อ่า

เดี๋ยวไปซื้อของนะวันนี้เตะตะกร้อไหม
คนละรับใช้เลย รับใช้ อ๋อ
เสียงฮาเสียงหัวเราะของพวกเรานี่
ต้องมานะแฟนๆรอแฟนๆรออยู่นะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านนะ อ่าขอบ
ขอบคุณแบบแม่สิตางก่อนเร็ว
เนี่ย ก็ไปงานตลอด
น้องก็ขอถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่
อะพี่ขอบคุณแล้วกันที่ชื่นชอบกัน
แล้วอ่างเถิดเทิงโอเคไหมตอนนี้
เอาคนอื่นไม่ได้ไหมเนี่ย อ่านก็เดินไม่ค่อย

สื่อมวลชนด้วยนะครับ ครับเจอกันตอนเย็นโอเค

แค่ดูเขากับแฟนเขากันแต่งงานก็ยิ้มไม่หยุด
และกำลังใจจากเอ่อพี่ๆน้องๆในวงการด้วย คืออย่างเอ่อ
ผมก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาชื่นชอบใครอะไรเงี้ยเราก็จะไปขอคลิป
อะไรให้กำลังใจพี่เบิร์ด อ่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างอะ
เขาชอบคนนี้อย่างเดี๋ยว อย่างวันนี้เย็นเนี้ยผมจะพาไป
เขาไปเจอบุคคลที่เขาชอบแล้วเขามา อะไรเงี้ยเรารู้สึก
เฮ้ย โทรไปผมโทรไปขอคลิปเขาแต่เขาบอกเฮ้ยไม่ได้
มันเป็นคลิปไม่ได้ต้องมา แต่เขาก็มาอะไรเงี้ยคือเอ
เรารู้สึกว่าตอนนี้แฟนๆหรือว่าพี่ๆในวงการคือ ทยอย
กำลังใจ ดีใจครับดีใจ คุณทุกๆท่านทุก คนนะ รัก นะฮะขอบคุณ
ตักตัก ขอบคุณพี่ๆเขาก็ พี่ตั๊ก อะ ไม่เป็นไรอะไร นครดีกว่า ขอบคุณ

ขอบคุณนะ ครับผมที่รักพวกเรา นะครับ ขอบพระคุณนะครับจากใจครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะฮะขอบคุณมากนะครับ